จะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวนะคะในช่วงแบบหน้าหนาวอย่างนี้

นักท่องเที่ยวให้มาเที่ยวชมใครที่ผ่านไปผ่านมาอุ้ยเห็นแล้วก็อดใจไม่ได้หรอกนะจะ ต้องแวะลงมาถ่ายรูปเซลฟี่จะเป็นเซลฟี่วีฟี่ก็แล้วแต่คือคนเดียวก็ถ่ายได้หลายคนก็ถ่ายสวย เออ ค่ะ วีฟี่นี่คือ หลาย ใช่พวกเราหลายคนถ่ายด้วยกัน อืมอ๋อ วี ฟี่ คืออ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวเซลฟี่คือคนเดียวแต่ถ้า วี ฟี่นี่ก็คือ ถ่ายกันเป็นหมู่คณะ อ๋อ แล้ว ก็มีการบริการด้วยนะแบบบางคนอยู่นานเออหิวน้ำหิว อ๋อ
ขนมนู่นนี่นั่น พ่อค้าแม่ค้าเขาก็เอามาตั้งโต๊ะขายของกันแบบคึกคักกันทั้งคนขายทั้งคนที่มาเที่ยวเลยคุณ แต่ที่เมนูที่มันน่ารับประทานและสะดุดตามากเลยนั่นก็คือเมนูไก่อบกระบอก ห้าสิบบาทเท่านั้น ครับ ครับ ฮะ
หน้าตาก็เป็นแบบนี้แหละค่ะ เหมือนกันนะ กระบวนการคล้ายๆกันคุณแต่มันเป็นของคาว นึกว่าข้าวหลาม สิคุณ
เจ้าของสูตรนี่คือนายเอียดชำปติอายุห้าสิบปีค่ะ
ก็นำมาคลุกเคล้าทำกันสดตรงนี้เลย
บอกว่าเผากันริมทางแบบนี้ค่ะ
ใครที่เห็นแล้วก็โอ๊ยว่าจะไม่กินก็ต้องขอแวะหน่อยแล้วกัน

แล้วบางคนก็งงไงงงมันคือยังไงล่ะวิธีการเป็นยังไง
ลุงเอียดเนี่ยบอกว่าก็จะนำเนื้อไก่ไปหมักกำกับเครื่องเทศ
โดยให้เครื่องเทศที่คลุกเคล้าแล้วเนี่ยนะคะให้มันเข้าเนื้อเลย
โดยการหมักทิ้งเอาไว้หนึ่งคืน
พอได้แล้วก็นำมาใส่ในกระบอกไม้ไผ่แล้วก็ไปเผาแบบเหมือนข้าวหลามอะค่ะ
จากนั้นนะคะก็ต้องทิ้งไว้สักประมาณสองชั่วโมง
ออกมาหน้าตามันก็เป็นแบบนี้
มันก็จะได้ความหอมของไม้ไผ่แล้วก็ได้ความหอมของการย่างบนเตาถ่านธรรมชาติอะค่ะ
แล้วก็ได้ความอร่อยหอมเข้าเครื่องเทศเลยนะคะ
คุณผู้ชมเป็นสูตรพิเศษที่ลุงเขาตั้งใจทำเลย
เพราะฉะนั้นใครที่ไปเที่ยวที่จังหวัดตราดไปชมทุ่งทานตะวันแล้ว
คุณก็ต้องแวะกินไก่กระบอกนี้ด้วย
เพราะว่ามันเป็นของคู่กันกินของอร่อยเที่ยวที่ดีวิวสวย
มันเป็นอะไรที่มีความสุขสุดแล้ว
เนี่ยค่ะบรรยากาศแล้วก็หน้าตาของเมนูอาหารที่ตอนนี้นะ

เวลาทานนี่เห็นไหมทำไงโรยพริกลงไปด้วย

ตัดรสชาติหน่อยดีมากเลย

ไม่ใช่ขนมหวานนะคะ

ไหมคุณค่ะเป็นสูตรเด็ดเคล็ดลับ
แล้วก็เป็นที่ท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่ง
คนไปตราดบางทีก็เอ๊ะฉันจะไปตราดไปเที่ยวที่ไหนอะไรดี
สบายใจนะเขามีวิธีการทำที่สะอาดด้วยนะ

ไปเที่ยวชมดอกทันตะวันสวยแล้วได้ทานอาหารอร่อยอีก